คุณผู้ชมคะเสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาล
ปีก่อนเชื่อว่าชาวชุมพรทุกคนไม่มีวันลืมเหตุการณ์ครั้งนี้
คือพายุไต้ฝุ่นเกครั้งนั้นเนี่ยพายุไต้ฝุ่นพัดเข้าไป
ทำเอาความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนที่นั่นกลายเป็นดินแดนวิปโยค
แต่ในความโศกเศร้าแล้วก็ความเจ็บปวดครั้งนั้นเนี่ยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นความประทับใจ
ความทราบซึ้งใจแล้วก็ความอิ่มเอมใจที่ชาวชุมพรเองก็จำไม่รู้ลืมเหมือนกัน
นั่นก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันจากรายงาน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุไต้ฝุ่นเกครั้งนี้
ยังมีเรือประมงจมหายไป สิบสี่ ลำ
ขณะนี้สามารถช่วยชีวิตลูกเรือได้แล้ว ยี่สิบ คน
ส่วนที่เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนยังไม่ทราบชะตากรรม
พบผู้รอดชีวิตที่ทราบชื่อแล้ว สี่สิบเก้า คน
ส่วนกรมประมงก็คาดว่าจะมีชาวประมงสูญหายไปในทะเล
ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม คน มีเรือประมงจมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด ลำ
เสียงร่ำไห้จากการสูญเสียและพลัดพรากคนในครอบครัว
โดยเฉพาะเรือประมงที่ลอยลำอยู่กลางทะเล
หรือแม้แต่เรือที่กำลังวิ่งหลบเข้าหาฝั่ง
ก็ไม่อาจร้องขอชีวิตกับภัยธรรมชาติอันโหดร้ายนั้นได้
ชาวบ้านแต่ละคนอุ้มลูกจูงหลาน
ออกไปหาที่หลบพายุอย่างทุลักทุเล
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือคนยากจน
ต่างก็ตกอยู่ในสภาพสูญเสียทัดเทียมกัน
บ้านเรือนสถานที่ราชการและสิ่งปลูกสร้างเสียหายอย่างหนัก

จนกลายเป็นดินแดนวิปโยคในขณะนั้น
สถานีวิทยุสื่อสารของพระครูเกษมทัศนคุณ
อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิเกษตรอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
หรือนักวิทยุสมัครเล่นรู้จักกันในนามโพธิเกษตรหนึ่ง
ซึ่งเป็นสถานีเดียวในจังหวัดชุมพร
ที่ไม่ได้รับความเสียหายจากพายุใต้ฝุ่นเกในขณะนั้น
กลายเป็นศูนย์ประสานงานให้กับนักวิทยุสมัครเล่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมกับรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบกันในพื้นที่
ซี คิว จากชมรมนักวิทยุสมัครเล่น บิลาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร

วันนี้เปิดทดสอบสัญญาณประจำวันและรายงานสถานการณ์ ในพื้นที่นะครับ
สถานีใด ที่มีความประสงค์จะร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน
เพื่อเตรียมความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์วิทยุสื่อสารต่างๆนะครับ
Hotel Three Lima Charlie Uniform ครับ Hotel Three Lima Charlie Uniform ครับ
เทล ชาร์ลี เอท ลิมา ชาร์ลี ยูนิฟอร์ม
เชิญครับ ครับสวัสดีครับ Net Control ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นบินหลาสัมพันธ์ Hotel Sierra Lima Charlie Uniform รบทดสอบสัญญาณประจำวันนะรับฟังได้ คิว เค ระดับ ห้า เอ็มมิเตอร์ full scale จเร
ไทยถาวร ประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่นบินหลาสัมพันธ์ จังหวัดชุมพร
ผู้ที่ใกล้ชิดท่านพระครูเกษมเล่าว่า
ในช่วงที่เกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นเกใหม่
จะมีเสียงของบุคคลนิรนาม
เข้ามาพูดคุยทางวิทยุสื่อสารทุกวัน
โดยมีข้อความว่าชุมพรเป็นอย่างไรบ้าง

และมาทราบภายหลังว่าบุคคลท่านนั้น
ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ทางท่านพระอาจารย์เองเนี่ยพยายามสอบถามครับ

แต่เสียงที่ตอบกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
สถานีผมอยู่ในสวนตลอด
พระอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรครับ
ก็นึกไม่ออกว่าในกรุงเทพนี้จะมีสวนตรงไหน
อยู่มาสักสี่ห้าวันนะครับอาจารย์ถึงได้รู้ว่า
บุคคลที่อาจารย์กำลังคุยอยู่กับสถานีนิรนามนี้ครับ
สวนที่อยู่นั่นคือสวนจิตครับ สวนจิตรลดา นะครับ

อาจารย์กำลังสนทนาอยู่กับผู้ใด

พระองค์ทรงใช้เครื่องวิทยุสื่อสาร

ติดต่อมาจากพระตำหนักจิตรดารโหฐาน
เพื่อติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นเกอย่างใกล้ชิด

เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตามจุดต่าง
สถานการณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
สิ่งที่พระองค์ท่านเข้ามาถามตอนเช้านะครับ
แล้วสิ่งที่ได้ก็คือหมายความว่า
อาจารย์ยังไม่ประสานกับหน่วยงานใดๆที่เกี่ยวข้อง
แต่การช่วยเหลือถึงแล้วครับ
สักคันเนี้ยนะครับที่จะไปส่งตรงเนี้ย นะครับ

นั่นคือสิ่งที่ ภูมิใจได้ว่า
ธานีนิรนามที่สนทนากับอาจารย์น่ะ
คือผู้อยู่เบื้องหลังทุกทุกประการครับ
ในขอการช่วยเหลือที่อาจารย์สนทนาทางความถี่

จะเป็นผู้ประสานงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา
ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ชาวบ้านอำเภอท่าแซะที่รอดชีวิต

ยังคงทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

ทรงมีต่อชาวชุมพรอย่างหาที่สุดไม่ได้
รู้ว่าในหลวงไม่เคยทอดทิ้งไม่เคยทอดทิ้งเลย
เมื่อสมัยก่อนนู่นน้ำเคยท่วมทุกปีนะ
แกก็มาทำแก้มลิงง่ายแล้วก็ไม่ท่วมอีกเลย
ซาบซึ้งน้ำใจกันนะ ทุกคนแหละในหลวงมาตามไม้อะ
ได้ความรับความร่มเย็นกันนะนะ
พอแกเสียนี่ก็หมดกำลังใจกันนะ
ยายรักในหลวงเหมือนพ่อของเอง เหมือนพ่อบังเกิดเกล้า
ที่อยู่นี่ก็รักในหลวง เหมือนพ่อบังเกิดเกล้า
ที่อยู่นี้ก็รักในหลวงเหมือนพ่อบังเกิดกล้าว